คือมันอร่อยมากนะ แต่มันเฮ้ยอร่อยมาก
มันกินแบบด้วยความมีกังวลอะเข้าใจปะ
กังวล อะไรอะแขอืม กังวลกับร้านสุดท้าย

กอล์ฟเลย อ้าว
ตักมาสองคำหมดแล้ว
มาโชคดีนะเนี่ย
ช่วยด้วย

มาแล้ว คุณหมอ เร็วเร็วเร็ว ไปพี่เอา

หลบดิ
โอ้ยเสียดายอะ เนาะ เสียดายจริง

นี่แหละนี่แหละอันนี้แหละ ร้าน กาแฟ อยู่บาง หวา
เข้าสู่ซอยสาม หกร้อยเมตร
มุ่งหน้าไทยทางใต้ไปตามพระรามเก้าซอย สี่สิบห้า
ปลายทางจะอยู่ทางซ้ายมือ หกร้อย เมตร
ปลายทางอยู่ซ้าย หกร้อย เมตร โอเค

มันโรงพยาบาลสัตว์พระรามเก้าพี่ก๊อฟขอโทษ
หลงแล้วว่าแข

กลับไปทางเดิมนี่ นี่ สี่สิบห้า

ถึงแล้ว โอเคส วยงามไปไปไปไปไปไปไปไปไป Square forty-five
เดินชิวๆเลยอะช้าเหลือเกินเชื่องช้ามาก เลยอะ ไปสิ ไปสิไปสิ

พลากุ้ง วางเงินจำนวน แปดร้อย บาท ไปสิ
ท ร้าน เทร โฟร์ตี้

อาหารสไตล์ฟิวชั่นทันสมัย
เปี่ยมด้วยความคิดสร้างสรรค์

แต่เมนูอลังการทั้งคาวและหวาน

ร้านนี้ตั้งอยู่ในซอยพระราม
เก้า สี่สิบห้า ร้านมันอยู่ในสุดซอย สี่สิบห้า
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปเร็วไปเร็

ให้เขาพูดก่อน มามามาพูดก่อน ใช่ครับ

ไว้จำนวน แปดร้อย บาททานได้สี่จานนะคะ

เมนู crème brûlée toast
ขนมปังไส้ครีมวานิลาหน้าน้ำตาลกรอบ
เมนูนี้ความพิเศษอยู่ที่ก่อนรับประทาน
ต้องตีตัวน้ำตาลด้านบนให้แตกก่อน
แล้วเมื่อตัดขนมลงไป ไส้ไหลทะลักออกมา
ทานคู่กับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่และไอศครีมโฮมเมด
ได้รสสัมผัสทั้งร้อน ทั้งเย็นและสดชื่น
ตั้งแต่คำแรกที่ได้ทาน

อืมร้านหน้าต้องการกำลัง อยากอยากเก็บ

ท้องไว้ให้นก ไปเราต้องไปแล้ว อร่อยอร่อยจริง
เป็นร้านแรกที่ทีมที่เสร็จก่อนไม่ยอมออกไป

ไป ก่อน ร้านนกอะ ไป ไหน
รีบๆไปเดี๋ยวจะตามไป รีบๆไป

ก็ใช่อะดิสองพันนะแขเอ้ย

อะหมดแล้วหมอ ชิวๆนะ ค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดิน
วันนี้เป็นวันที่แบบผมรู้สึกดีมากเลยเทปเนี้ย

เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขับดีกว่าขับดีกว่า
โหมาด้าเขาให้ขับ จะบ้า

ทำไมร้านสุดท้ายเสียงเราดู drop ๆวะ
พี่ก้อยร้านแรกโอ้ยโอ้ยร้านสองเอ้ยเอ้ยร้านสาม
พี่ก๊อฟ มันน่ากลัวแล้วอะแข
เริ่มแน่นแล้วนะ คือคนทั่วไปเราอะแน่นแล้ว
ของเขาก็ถือว่าเริ่มแล้วแต่ร้านต่อไปอะแน่นอนต
แต่พูดตามตรงนะ มันกินมันไม่อยู่ท้องอะ

เยอะเกินโถนึกว่าของเบา
ใจคอไม่ดีเลยอะ ทำไมเจ็บลิ้นปี่แล้ว

ใช่ นี่ไงเฮ้ยจริงๆด้วย

ลวกใหญ่เลยเฮ้ยพี่ก๊อฟลวกใหญ่เลยอะ
มีควันควันนั่นแหละผม ว่าร้านไก่ ย่างแน่ เลยเฮ้ย ไก่ย่าง เหรอ

ก๋วยเตี๋ยว ไก่อุ้ย ก๋วยเตี๋ยวไก่เห็น ป้าย ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยว สอง พัน ไปโอ้ไม่อยากลงเลยว่ะ
ก๊อฟลงไปก่อนเลย ไป โอ้ย แขไม่ยอมลงจากรถ แน่ดูมันเด้